ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ มีคนงานในสวนยางพารา
ชักชวนเพื่อนบอกเสพยาเสพติดจะเอายาเสพติดให้เพื่อน
เพื่อนไม่ยอมเสพทีนี้ก็เลยเกิดปากเสียงทะเลาะกันค่ะ
ทางฝ่ายของเพื่อนเนี่ยใช้มีดนะคะ
โอ้โหปาดคอหนุ่มคนงานจนบาดเจ็บสาหัส
และล่าสุดเนี่ยตำรวจรวบตัวไว้ได้แล้วสำหรับผู้ก่อเหตุค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนหน้าโรงเรียนบ้านกอตงหมู่หนึ่ง
ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
หลังรับแจ้งตำรวจพร้อมกู้ภัยเข้าตรวจสอบนะคะ
ก็พบผู้บาดเจ็บคือนายถาวรชุมเชื้ออายุสี่สิบห้าปี
นั่งอยู่ที่พื้นใช้มือเนี่ยพยายามกดห้ามเลือดที่ลำคอตัวเอง
เพราะว่าถูกมีดปาดคอจนเป็นแผลชะกันเลือดไหลไม่หยุดเลยค่ะ
แต่ยังคงรู้สึกตัวนะคะยังสามารถพูดสื่อสารได้
ทางกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
ตำรวจสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่าผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายมาจากบ้านเลขที่สามศูนย์ห้า
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรนะคะ
ได้เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวทีนี้ไปพบเจ้าของบ้านค่ะ
ตัวผู้บาดเจ็บก็เป็นคนงานชื่อว่านายศิวายุศรีสุวรรณอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณบ้านพักคนงานสวนยางพารา
ตำรวจจึงได้เดินทางไปตรวจสอบนะคะโอ้โหไปเจอกองเลือดกองใหญ่
มีรองเท้ามีหมวกผู้บาดเจ็บและพบอาวุธมีดพับยาวประมาณห้านิ้ว
ที่ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยอะค่ะก็เป็นมีดที่น่าจะใช้ก่อเหตุแน่นอน
จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน รวมทั้งบริเวณศาลาข้างบ้านยังพบกระป๋องเบียร์อีกจำนวนหนึ่ง
ทางเจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวนายถาวรผู้บาดเจ็บเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านแล้วมาชวนนายสิวายุ
นายศรีวายุศรีสุวรรณเนี่ยเป็นคนก่อเหตุนะคะเป็นลูกเขยด้วย
ดื่มเบียร์ด้วยกันและได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะกันค่ะ
ปรากฏพอออกไปดูเห็นลูกเขยใช้มีดปาดคอนายถาวรไปแล้ว
ก็รีบเข้าไปห้ามทำให้นายเอ่อทางด้านของนายศิวายุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ ตัวนายถาวรที่ถูกกรีดคอแล้วเนี่ย
ก็วิ่งหนีไปส่วนนายศิวายุผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็เล่าว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุเป็นเพราะว่านายถาวรมาชวนให้เสพยาบ้า
แต่ว่าตัวลูกเขยเองเขาไม่ยอมเสพเพราะว่าเคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้ว
และสารอยู่ระหว่างตัดสินให้รอลงอาญา และที่สำคัญลูกเขยเขาเนี่ย
เคยเข้ารับการบำบัดจนเลิกเสพยาได้แล้วค่ะทีนี้พอถูกชวนให้เสพอีก
ก็เลยปฏิเสธแล้วก็เลยถึงขั้นทะเลาะกันจนลงไม้ลงมือเนี่ยนะคะ
หลังก่อเหตุตัวลูกเขยเองพาภรรยาและลูกเนี่ยขับรถหลบหนีไปเช่นกันค่ะ
ส่วนนายสุริยันศรีสุวรรณพ่อของผู้ก่อเหตุนะคะ
เดินทางมาดูจุดเกิดเหตุที่ลูกชายใช้มีดปัดคอในถาวรด้วย
แล้วก็บอกว่า ปัญหาเรื่องนี้คือจริงก็คืออย่างที่บอกเลย
มันเป็นปัญหาเรื่องของการชักชวนกันให้เสพยา
แล้วก็พอพูดกันไม่ลงรอยกันก็เลยถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะ